ครับตำรวจสภเกาะกลางครับไปจับคนร้ายสี่คนขโมยปาล์มนะฮะ
พบหลักฐานนะครับตัดกุญแจเข้าไปในสวนเขาเลยครับ
นอนลง นอนลง
นี่จับกันได้แบบคาหนังคาเขาเลยนะในสวนปาล์มของชาวบ้านหมู่ห้าตำบลเกาะกลาง
อำเภอเกาะลันตาจังหวัดกระบี่ครับคุณผู้ชมฮะ นั่นเป็นภาพตอนที่จับกลุ่มกันเลยนะ
คือมีปาล์มเนี่ยนะครับถูกตัดใหม่ๆเลยนะตัดใหม่ๆเต็มหลังกระบะเลยรถกระบะเลย
น้ำหนักประมาณแปดร้อยกิโลกรัมถ้าเอาไปขายเนี่ยได้สัก ห้าพัน บาทนะครับ
แล้วก็มีมีดตัดปลามีดพระหลักฐานครบ คนร้ายมีด้วยกันสี่คนครับ
นายยะฝาหมานหราอายุห้าสิบแปดปีนายสมเกียรติหมานหราอายุยี่สิบเก้าปี
เป็นลูกของนายยะฝาเมื่อกี้นี้นายประเสริฐรักษากิจอายุห้าสิบสอง
และนายชลทิศบุตรเหมอายุยี่สิบครับ แต่ผู้ต้องหาปฏิเสธหมดเลยนะ
บอกไม่ได้ขโมยไอ้โก้โก้ไหนไม่รู้นะเขาบอกโก้เนี่ยจ้างมาตัด
จ้างมาตัดปามนะฮะเพราะโก้เนี่ยเป็นเจ้าของสวน
เจ้าหน้าที่ไม่เชื่อนะครับไม่เชื่อในพฤติกรรมของคนร้ายนะครับ
เพราะว่าทางเข้าสวนเนี่ยเห็นประตูรั้วเหล็กเนี่ย
แม่เพิ่งถูกตัดกุญแจสดสดร้อนๆเลย ก็แจ้งข้อหานะครับ
ร่วมกันลักทรัพย์ ร่วมกันลักทรัพย์ในเวลากลางคืนนะครับ
โดยใช้ยานพานะแล้วก็ร่วมกันบุกรุกในเวลากลางคืน
เดี๋ยวจะตรวจสอบด้วยว่าโก้มีจริงหรือเปล่า
ที่ถูกอ้างถึงเนี่ยถ้ามีตัวตนเดี๋ยวจะเอาตัวมาสอบสวนต่อไปครับ